คุณผู้ชมเลือกตั้งทั่วไปที่พวกเราทุกคนออกไปใช้สิทธิ์

ทีนี้การจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย

ของพักร่วมทั้งหลายเมื่อสักครู่ฟังเสียงไปแล้วว่า
พักเล็กเขาก็ถ่อมตัวไว้ก่อนเขาไม่มีสิทธิ์เลือกมีเสียงน้อย
แต่สุดท้ายจะตกลงกันได้ก่อนไปถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่
รวมทั้งมีเสียงแววว่าจะมีคนค้าน
เหมือนจะไม่โหวตคุณพิธาขออภัยคุณเศรษฐา

ประเด็นทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเชิญเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณขวัญครับ

เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยใครไปซื้อแล้วไม่ถูกให้โทษสามคนนั้นนะผมไม่เกี่ยว
เรื่องการตั้งรัฐบาล ที่คิดว่าจะราบรื่นเรียบร้อย
ไปไปมามา มันก็ส่อข้าวว่าจะสะดุดลื่นล้มเสียอีกแล้ว
ถามว่ามันเรื่องอะไรล่ะครับ
มันเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการแบ่งโควต้า รัฐมนตรี ที่กำลังจะเจรจากันอยู่

ทางที่หนึ่ง พักร่วมขอคุย แบ่งรัฐมนตรี ก่อนโหวต
แบ่งโคต้ารัฐมนตรีก่อนโหวต
ข่าวที่สอง พรรคเพื่อไทยขอให้ได้นายกก่อนแล้วค่อยคุย

คุยก่อนโหวตหรือโหวตแล้วคุย
ฝ่ายที่บอกว่าโหวตแล้วคุย

คุณประเสริฐจันทรรวงทองคนที่ท่านเห็นในภาพเนี่ยเขาเป็นเลขาพรรค
เขาบอกว่าหลังจากโหวตนายกได้แล้วจะมีการพูดคุยกันด้วยดี
เพราะนี่เป็นการตั้งรัฐบาลในสถานการณ์พิเศษ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคก็ประสานเสียงบอกว่า
ตอนนี้เรารวมเสียงได้ถึงขั้นนี้แล้วไม่มีปัญหาหรอก
ถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะทำให้ชัดเจน

ถึงเวลาที่เหมาะสมน่าจะหมายถึงว่า ให้โหวตเลือกนายกให้ได้ก่อน
ถ้าคุยด้วยคำนึงถึงผลประโยชน์ประเทศชาติ มันก็คุยได้หมด

ฉะนั้นอธิบายได้ว่านี่คือเหตุผลของพรรคเพื่อไทย

แต่ว่าเหตุผลของพักร่วมรัฐบาล
พักร่วมเขาก็ประสานเสียงกัน
บอกให้มันต้องคุยให้จบก่อน
ก่อนที่จะโหวตเลือกนายก
ต้องคุยกันให้จบก่อนว่า
พักไหนจะได้กระทรวงอะไร
พักไหนจะได้กระทรวงอะไร

แล้วถึงจะไปถึงวันโหวตเลือกนายก
ฉะนั้นระหว่างข้อเสนอ ของพรรคร่วมรัฐบาล
กับการตอบสนองของพักเพื่อไทย

ถ้าไม่จบมีปัญหา
จบก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายก

มันมีประเด็นนี้ขึ้นมา

ถามว่ามันเป็นยังไง

พักร่วมเขาก็ไม่ไว้ใจพักเพื่อไทย
เขาไม่อยากจะให้พรรคเพื่อไทย

แล้วก็ไปใส่ชื่อรัฐมนตรีกันเอา
ให้เพื่อไทยใส่รัฐมนตรีเองทีหลัง
โดยไม่รู้ว่าใครจะไปอยู่ตรงไหน
เพราะว่าการโหวตเลือกนายกเนี่ย
ถ้าได้นายกมาแล้วอำนาจต่อรอง ของพรรคร่วม

ฉะนั้น เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อน
นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ทำทำกันมา
ถามว่าธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำทำกันมาเป็นยังไง

เขาคุยกันในระดับหนึ่งก่อน
ใครที่ดูข่าวไทยรัฐเมื่อสักครู่
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็บอกว่าโดยธรรมเนียมปฏิบัติ

ก็ต้องคุยให้รู้เรื่องก่อน
อ้าวแล้วทำไมคราวนี้ถึงเป็นอย่างนี้
จะมาอ้างว่า เป็นการตั้งรัฐบาลในภาวะพิเศษ
พักร่วมเขาก็บอกว่าฟังไม่ขึ้น
ทีนี้ถามว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
มุมมองของเราไม่คนเราไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสีย
เราอยู่กลางเราเป็นสื่อ
ถามว่าเรามองเรื่องนี้ยังไง
นี่คือ ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ใครจะถูกบีบใครจะเป็นฝ่ายบีบ

ถ้าคุยกันก่อนโหวต

เพื่อไทยก็อยู่ในฐานะถูกพักร่วมบีบ
แล้วถ้าเจรจากันหลังได้นายกแล้ว

ก็มีอำนาจต่อรองกับเพื่อไทยน้อยลง
นี่เป็นการเมืองพื้นฐานธรรมดาธรรมดา

ยังไม่ได้ข้อยุติ ว่าจะเอาแบบไหน
จะคุยก่อนโหวตหรือโหวตแล้วคุย

ตำราตำนานทางการเมือง
เขาบอกว่าช่วงเวลาแบบนี้
ช่วงการเจรจาแบบนี้
มันมีศิลปะของการเจรจา
มันมีศิลปะของการต่อรอง
ช่วงที่ผ่านมาในอดีต
คณะทีมเจรจาเนี่ย

เขาจะคัดคนที่มีลูกล่อลูกชน
ไปเจรจาเป็นทีมเจรจา

ถ้าคุณไปเจรจาแล้วไปเพลี่ยงพล้ำเขา
ไปได้ข้อตกลงที่เพลี่ยงพล้ำเขา

พักก็ลุมถล่มเสียเละเทะไปหมด
มันเคยมีตัวอย่างมาแล้ว

ฉะนั้นคราวนี้ เราต้องจับตามองเรื่องนี้ครับ
ว่า โหวตก่อนคุยหรือคุยก่อนโหวต

แล้วจนป่านนี้ บอกว่ายังไม่นัดคุย
เพื่อไทยก็ยืนกรานอยู่ว่า
โหวตนายกแล้ว ค่อยคุยไม่มีปัญหา

ฉะนั้นนี่คือประเด็นที่ต้องจับตามอง
ในช่วงอีก สองสาม วันที่จะมีการโหวตนายก
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนขึ้นมา

ก่อนหน้านี้ชื่อของเศรษฐาทวีสินก็ลอยมาดี
ว่าเขาจะเป็นคนที่พรรคเพื่อไทย
ส่งโหวตนายกรัฐมนตรี
แล้วมาถึงเที่ยงวันนี้มันมีปัญหาอะไรล่ะครับ

ส่อเมินชื่อเศรษฐา
พรรคร่วมกับสวชูอุ้งอิง
เอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ชื่อคุณเศรษฐามาดีมันเกิดอะไรขึ้น
เหยียบปลวกกล้วยล้มตรงไหนเหรอ

เพราะ ฉุนพักร่วมเขาฉุนที่ห้ามพักร่วมนั่งกระทรวงเดิม

คุณเศรษฐานั้นอยู่ปลายทาง
ต้นทางก็คือคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมไปให้สัมภาษณ์กับทีวีของข่าวสด
ตอบคำถามพิธีกรในธรรมนองว่า
การที่พักร่วมรัฐบาลเดิม

กระทรวงเดิมคุมกระทรวงเดิม

เพราะพิธีกรตั้งคำถามว่า
ทำให้คนมองว่าเหมือนกับรัฐบาลเก่า
คุณพิธาคุณภูมิธรรมก็ออกความเห็นทำนองว่า
ถ้าพักเดิมคุมกระทรวงเดิม
ก็จะถูกมองว่าผูกขาด

ฉะนั้นฟังเสียงคุณภูมิธรรมก็เห็นด้วยว่า

คุณเศรษฐานั่น มาตกกระดายพลอยโจรเอาตอนหลัง

ถามว่าที่คุณภูมิธรรมว่าอย่างนี้เนี่ย
คุณเศรษฐาก็ตอบว่า
นี่หลักการก็ดูดีนะครับ

ตอบแค่นี้แหละว่าหลักการก็ดูดี
ก็ทำให้พักร่วมเขาหยิบมาเป็นประเด็น
นี่มันจะชัดเจนแค่ไหนก็ไม่รู้
แล้วมันก็ลามไปถึงประเด็นที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปง
ถึงแม้พยายามจะอธิบายแล้วเคลียร์แล้ว
แต่ว่าสวบางส่วนเขาก็ยังแคลงใจอยู่เรื่องของคุณเศรษฐา
ฉะนั้น เรื่องของคุณเศรษฐาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ว่า อีกไม่กี่วันพรรคพลังประชารัฐ
เขาจะแถลงเข้ามาร่วมรัฐบาล
แล้วจะลากเอาสวมาโหวตให้คุณเศรษฐาได้ไหม
เพราะวันนี้อย่างน้อยก็มีสว
เขาเรียกอะไรสวตัวตึงเหรอ
คุณกิติศักดิ์ ออกมาบอกว่า
วันโหวตเลือกนายกชื่อเชื่อว่าจะดูเดือด
ดูแล้วจะมีการอภิปรายกันสนั่นลั่นทุ่ง
หากมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐา
เชื่อว่าจะเจ็บตัวพอสมควร
นี่ แต่สวอีกคนหนึ่งวันชัยสอนสิริ

มันก็มีข้อกล่าวหาด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ถ้าไปเอาคุณชัยเกษมก็บอกว่าโอ้ย
นไป ถ้าไปเอาอุ้งอิงก็บอกว่าเป็นเด็กใกล้ตัวกับคุณทักษิณ ถ้าไปเอาคุณอนุทิน
ก็จะบอกว่า เรื่องนโยบายกัญชามีปัญหามอมเมาประชาชน
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันกล่าวหากันได้ทั้งนั้น
ก็เอาตัวอย่างมาให้ฟังว่า นี่เป็นความเห็นต่าง
สรุปว่าเที่ยงวันนี้ กำลังจะขีดเส้นใต้บอกว่า
ให้จับตามองเรื่องโหวตก่อนคุยหรือคุยก่อนโหวต
มันจะเป็นปัญหาให้รัฐบาลที่ทำท่าว่าจะตั้งได้มาดีๆเนี่ย
สะดุดหยุดสังหักหกล้มไหม จะกลายเป็นเจดีไซน์ริมชายหาดไหม
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ